ช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาถ้าหากใครขึ้นไปตามยอดดอย
เช้าวันนี้ตื่นขึ้นมาคงได้เห็นน้ำค้างแข็งเกิดขึ้นในหลายจุด

ซึ่งถือว่าเป็นน้ำค้างแข็งแรกของปีนี้
โดยเฉพาะบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ส่วนพื้นที่อื่นเช้านี้อาจจะยังไม่รู้สึกถึงความหนาวเย็นมากนักนะครับ

เราจะได้เจอกับความหนาวเย็นเหล่านี้ตอนไหนแล้วก็มากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวมาตรวจสอบกันนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ปัจจัยหลักที่ส่งผลต่อสภาพอากาศของเมืองไทยของเราก็คือเรื่องของกระแสลม
กระแสลมที่ผ่านเมืองไทยของเราตอนนี้ยังคงนิ่ง
ดังนั้นจึงทำให้ความชื้นที่อยู่ในเมืองไทยของเราค่อนข้างที่จะไม่มีการกระจายออกไปยังจุดอื่น
ความชื้นเหล่านี้จึงทำให้อากาศนั้นค่อนข้างอบอ้าวที่เป็นแบบนี้เนี่ยนะครับ
เพราะว่ามีกระแสลมจากบริเวณทางตอนบนพัดลงมานะครับ
ขณะที่กระแสลมอีกฝั่งหนึ่งนะครับถูกดูดเข้าสู่พายุลูกนี้
จึงทำให้มีลักษณะอากาศที่ยังคงนิ่งต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงมากยิ่งขึ้นนะครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคเหนือที่ทำให้มีน้ำค้างแข็งเกิดขึ้น

เคลื่อนที่ในระดับความสูงห้ากิโลเมตรจากพื้นดินมีการกดตัวลงมา
จึงทำให้อากาศเย็นจากด้านบนนั้นถูกดันลงมาเยอะกว่าปกตินะครับ

นี่คืออุณหภูมิในเช้าวันนี้เป็นอุณหภูมิพื้นราบนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบเก้า องศาเซลเซียตนะครับ
ส่วนบริเวณตอนกลางอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด องศา
อีสานอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เช่นเดียวกัน
ส่วนช่วงบ่ายอาจจะต้องระวังหน่อย
โดยเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ภาคเหนือ
จะสังเกตว่าอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียต
นั่นหมายความว่าช่วงเช้ากับช่วงตื่นเช้ามากับช่วงสาย
อุณหภูมิต่างกันค่อนข้างเยอะประมาณ สิบห้า องศาเซลเซียต
การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิที่เยอะแบบนี้ก็อาจจะส่งผลต่อสุขภาพได้นะครับ
พรุ่งนี้การเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงในพื้นที่ภาคอีสานนะครับ
โดยพบว่าพรุ่งนี้อากาศเย็นจะค่อยมีการแผลลงมา
กระแสลมที่มาจากทิศตะวันออกเฉียงเหนือก็จะเริ่มแรงมากยิ่งขึ้น
กระจายเอาความชื้นที่ปกคลุมอยู่ในเมืองไทยของเราออกไป
ก็จะเริ่มมีการกระจายเอากระแสลมเอาเรื่องของฝนเข้ามาปกคลุมในพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะบริเวณฝั่งอ่าวไทย
ใครที่จะออกเดินเรือก็ต้องเพิ่มความระมัดระวัง
เพราะว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกระแสลมที่มาจากฝั่งอ่าวไทยนั้นจะเริ่มแรงขึ้น
ก็จะทำให้มีฝนมากยิ่งขึ้นแล้วก็คลื่นแรงขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในวันพรุ่งนี้
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรติดตามได้ใหม่นะครับ
ในรู้ก่อนร้อนหนาวผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ